มาดูเรื่องราวของหมอแสงเรื่องของนายมนตรีนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เรื่องของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

เพราะว่าพลเอกประยุทธ์นั้นก็พูดในเวทีคอรมอสัญจร
ว่าจะไม่ปรับใครออกจากตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เพราะว่ารัฐมนตรีทุกคนนั้นมีความสำคัญในการขับเคลื่อนงาน

จะพาท่านผู้ชมไปย้อนทบทวนเหตุการณ์
นำมาสู่การชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาล
ว่ามีสิ่งที่เหมือนหรือว่าแตกต่างตรงไหนกันบ้างครับ
ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ทางการเมือง

และจบลงที่ชนวนเหตุฟางเส้นสุดท้าย
จนทำให้เกิดกระแสต่อต้านผู้ควบคุมอำนาจในขณะนั้น
เริ่มจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้า
ชนวนเหตุที่ทำให้นักศึกษาและประชาชน

นอกจากรัฐธรรมนูลที่ต่ออายุให้กับผู้นำทหารแล้ว

จากพฤติกรรมของทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคน

เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
แต่ความดันมาแตกเมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว
เกิดตกทำให้ซากสัตว์กระเด็นโผล่ประจาน
ทำให้เกิดความไม่พอใจลุกลามบานปลาย

จากคำพูดเพียงประโยคเดียวของพลเอกสุจินดาคราประยูน
อดีตผู้นำรัฐบาลที่มาจากรสช.

คำมั่นสัญญาที่เคยประกาศไว้ว่า
จะไม่กลับไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เรียกประชาชนที่ไม่พอใจพฤติกรรมของรัฐบาลทหารอยู่เป็นทุนเดิม
ให้ออกมาประท้วงและเดินขบวนครั้งใหญ่
แต่ไม่ใช่ว่าชนวนเหตุฟางเส้นสุดท้าย
จะเกิดขึ้นเฉพาะรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติเท่านั้น

รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของนายทักษิณชินวัตร
ก็ต้องเจอเหตุการณ์ลุกฮือครั้งใหญ่ของประชาชนเหมือนกัน

ที่ให้สัมภาษณ์เรื่องการขายหุ้นชินคอร์ปโดยไม่ต้องเสียภาษี
ในครั้งนั้นเขาออกมาตอบโต้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นพวกขี้อิจฉา
ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนมากขึ้น

ค่อยเปิดตัวออกมาเป็นแนวร่วม
ออกมาขับไล่รัฐบาลนายทักษิณในที่สุด
เหตุการณ์ทั้งหมดล้วนมีปมสะสมมาก่อน
และมาจบที่ฝั่งเส้นสุดท้ายเหมือนกัน
คือการลุกฮือของประชาชนที่ไม่พอใจ
และคลางแคงใจในตัวรัฐบาล

สัญญาณนั้นก็ดูเหมือนจะเริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว
จากเหตุผลที่สวนทางกับความรู้สึก
เรื่องนาฬิการูเป็นของเพื่อน
ส่วนจะมีจุดจบที่เหมือนหรือแตกต่างจากบทเรียนในอดีต
ประชาชนจะเป็นผู้ที่จะให้คำตอบในเรื่องนี้ได้ดีที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน